ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของปฏิบัติการจับเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะคะครับ
น้องใบตองอาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใจให้ดีเอาไว้
แล้วไปจับตุ๊กแกยักษ์ด้วยกันค่ะ

กัดผ้าพี่

ใช่ใช่ใช่อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่น

กวาดมาเลย นั่นน่ะพี่ ตรงนั้นแหละ ถ้าเราทำให้มันตายมันจะไม่ง่ายกว่าหรอ
โอ๊ยเธอจะไปนี่ยังไงตัวบอกใหญ่

ปรากฏว่าสักหน่อยนี่มันโผล่มา
ไม่มีสติสตังค์ใดแล้วกระเจิดกระเจิงกัน
ไปหมดเลยค่ะ ไอ้เราก็อุตส่าห์ดูนะ
เวลาดูเวลาดูภาพพวกนี้
มันลุ้นตามนะแล้วถึงแม้เราจะรู้สึกหงุดหงิดในใจว่าทำไมไม่จับเล่า
แต่ก็มันดีอะ นี่คือแบบชีวิตจริงของ
มันคือชีวิตจริงนะ แล้วเหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลย
ลุ้นไปด้วย เลย เนี่ยค่ะ วิธี การคือ เขาก็ใช้ไม้กวาด ด้ามไม้กวาดเนี่ยเขี่ยเขี่ยแซะอ๋อนั่น ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นแหละ ส่งมาเลยนั่นไงพี่ ตรงนั้นแหละ
แซะมันให้ออกมาจากช่องแอร์ตรงนี้นะคะ
แต่สุดท้ายนะคะมันออกมาจริงแต่ตอนออกมาเนี่ยมันออกมาพลวดพลาด
ไม่ทันตั้งตัว เออนะคนถ่ายคลิปก็เลยหนีกระเจิดกระเจิง เอาดีๆอยู่ตรงนี้
มันจะกลับเข้าไปที่เดิมแล้ว เออมันก็ต้องสู้รบกันอยู่นิดนึง
มันก็แอบซ่อนอยู่ตรงราวม่านอะเนาะคือมันก็อาจจะตกใจทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน

ทำไงดีคุณชิสา เอาแอร์ออกไปไห ม ถอดม่านออกไปเลย ทำไงอะ Amazing ใช่ไหม
คุณคะจับ ตัวแก ตุ๊กแกตัวเดียว ถึงขั้นทำลายข้าวของเลยเหรอคะหนูไม่แบ่งหรอกให้เธอเลย ความสามารถที่ได้เ อุ๊ยตัว ใหญ่อะ

เขา ใช้วิธี การเอาบ่วงนี่แหละผูกกับไม้แล้วมาคล้องที่คอเจ้าตุ๊กแกไม่ไม่ ไม่ค่ะ หนูแบบ
สุดท้ายก็อาจจับได้แหละวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
พี่ปิดกล้องก่อนตาลาย เออ สองคลิปวิ่งทั้งสองคลิป คลิป แรกคือมันกระโจนออกมา คลิปที่สองคือตอนจับวิ่ง พี่ไม่ โอ้ย ค่ะ จับได้
ต้องถ่ายแล้วค่ะพี่อยู่ไกลๆดีกว่า ถูกพี่โอ้ยพวกหนูก็ใจคอไม่ดีใจหายใจคว่ำไปด้วย
นะคะก็ถือว่าตื่นเต้นกันไป
สำหรับการปฏิบัติการ จับตุ๊กแก่ตัวนี้ ไปซิ่งใช่ไหม
สุดท้ายจับได้นะคะแต่ก็หวังว่ามันจะไม่กลับมาอีก
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคงจะไม่เป็นอันอยู่
พี่คนนี้ก็คงแบบจะเปิดแอร์ทีก็คือแบบระแวงอะนะ
ตั้งชื่อคลิปนี้ไหม ตุ๊กแกในตำนาน ว่า
อตุ๊กแก่ในตำนานจริง
แข่งกับพี่แอร์ช่างแอร์ในตำนาน

คุณเคยดูเหรอ ได้ยินมา